คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่
โอ้โหเป็นผู้ชายคลั่ง คลั่งยาเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ทั้งจุดไฟเผาร้านชำ โอ้โห แล้วก็จับคุณยายวัยแปดสิบปี แปดสิบ
เป็นตัวประกันโดยที่เขามีมีดสปาต้าอยู่เหตุการณ์เนี้ยโอ้โห
เจ้าหน้าที่มากันเป็นยี่สิบนายเลยนะ
แล้วพยายามเกลี้ยกล่อมในเกลือคนนี้หน่อยค่ะ
ไม่ได้อยู่ เดี๋ยวครับ ไม่มีใครมา
เกลือครับไม่มีใครทำอะไรเกลือหรอกมาเร็ว

นี่พยายามตะโกนกันจริงเจ้าหน้าที่น่ะอยู่ล้อมอยู่ยี่สิบกว่านายนะคะ อืม
เพื่อที่จะให้ในเกลือหรือว่านายอัธพลแสงสีอายุสามสิบสองปีเนี่ย
เขายอมมอบตัวแต่ในเกลือน่ะยังจับคุณยายโอ้โหคุณ
ยาย อายุแปดสิบปีน่ะจับเป็นตัวประกันอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองของบ้านนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลแหลมตะโนดที่ควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะ
แล้วตำรวจที่สพเมืองพัทธลุงเนี่ยก็ไปพยายามที่จะเกลี้ยกล่อม
เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าคุณผู้ชม
แล้วเกลี้ยกล่อมอยู่หลายชั่วโมงมากจะให้ในเกลือเนี่ยนะ
ปล่อยตัวยายจำนงคงแก้ว ยายวัยแปดสิบปีมาแต่ก็ยังไม่ปล่อยอะค่ะ
ถามว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเราไปคุยกับเจ้าของร้านของชำ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะเจ้าของร้านของชำเนี่ยนะ
คือคุณพรพิมลก็กำลังจัดของอยู่ในร้านช่วงสักประมาณสิบเอ็ดโมง
เกลือเนี่ยเดินเข้ามาในร้านเลยค่ะแล้วก็ถือท่อนเหล็กมา
กางเกงขาสั้นอย่างเดียวนะไม่ได้ใส่เสื้อ
แล้วก็บอกว่าช่วยด้วยมีคนจะฆ่าผม
นี่ค่ะเจ้าของร้านของชำพี่พรพิมลยังให้ในเกลือเข้ามาหลบในร้านอยู่เลย
แต่พอในเกลือเข้ามาปั๊บเนี่ยนะมาตรงชั้นวางทีวีของที่ร้าน
มันมีมีดสปาต้าวางอยู่ที่ชั้นวางใต้ทีวี
แล้วหลังจากนั้นในเกลือน่ะก็หยิบมีดสปาต้าเอามาถือ
ทีนี้ตัวพี่พรพิมลเจ้าของร้านของชำเห็นท่าไม่ดีแล้ว
รีบวิ่งออกมาจากร้านก่อนแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากญาติ
แต่ไอ้ระหว่างที่เจ้าของร้านของชำออกมาเนี่ย
เกลือนะจุดไฟแล้วเผาของในร้านของชำ
พี่พรพิมลเขาเห็นเลยว่าควันไฟมันออกมาจากร้าน
ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้

ทีนี้ค่ะพอในเกลือมีมีดสปาต้าอยู่ในมือใช่ไหม
วิ่งมาที่บ้านของยายจำนงวัยแปดสิบปี
เพราะว่าบ้านยายอยู่ติดกับร้านชำไง
เกลือมาถึงปั๊บจับตัวยายเลย

โอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องพยายามเจรจานะ
จะให้ในเกลือปล่อยยายออกมาก่อน
แล้วตอนประมาณสักห้าโมงครึ่งตอนเย็น

มีการยื่นข้อเสนอด้วยนะพี่บอกกับน้องว่าพี่จะขอเป็นตัวประกันแทนได้ไหม

แล้วจังหวะนั้นคุณผู้ชมคือมันมีภาพตอนที่ยายน่ะวิ่งออกมา
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบแบบพยุงคุณยายเลย
สภาพคุณยายนี่คือหัวเปียกไปหมดเลยนะ
เพราะว่าเหงื่อเต็มตัวแล้วยายก็หวาดกลัวมากอะค่ะ
จังหวะที่ยายออกมาได้หน่อยนะคะ

ใช่ดูสิยายต้องเผชิญอะไรบ้าง
แล้วยายตัวสั่นไปหมดนะตกใจ

อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้เจ้าหน้าที่ก็ยังพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่
แล้วมันมีจังหวะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละที่ในเกลือเผลอค่ะ

เจ้าหน้าที่เข้าไปเลยชาร์จคุมตัวในเกลือ

เออนี่ตอนเอาตัวเขาลงมาแล้วยังมีสะบัดสะบัดนิดนึงนะ
ใช่ทีนี้พอเอาตัวเขามาได้แล้วเนี่ย

ร้องไห้คนที่เอามีดสปาต้าไปชิงตัวยาย

คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้

คือเขาบอกว่าไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่กลัวจะไม่ปลอดภัย

บอกว่าตอนนี้เชื่อใจพี่ชายคนเดียว

ญาติของในเกลือในญาติในเกลือก็บอกว่าเกลือเนี่ยเสพยามาเป็น๒๐ปีแล้วอ่ะ
อาการก็คือหลอนนะคะแล้วก็อารวาสทำลายข้าวของนี่ทำร้ายแม่ตัวเองด้วยนะ
เมื่อวันที่สิบห้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทะเลาะกับแม่หนักมาก
คิดดูสิจะเอาเขียวคมปาดคอแม่ แม่ไม่กล้าอยู่บ้านแล้วค่ะ ครับ
หอบผ้าหอบผ่อนหนีไปอยู่กับญาติที่ตรังแล้วป้าของในเกลือน่ะก็บอกให้ฟังด้วยว่า
ไม่รู้ว่าปมสาเหตุมันจะมาจากเกี่ยวกับเรื่องที่ดินหรือเปล่า
แล้วก็ได้ตังค์มาประมาณเกือบสี่ล้านแต่แม่ไม่ได้บอกเรือลูกชายไง
เกลือเพิ่งมารู้ปีนี้แล้วมีจังหวะที่เกลือมาถามป้า
เหมือนกับจะเอาตังค์ที่แม่ไปขายที่ดินมาได้
ป้าก็บอกว่าป้าไม่รู้เรื่องแล้วแม่ก็ไปอยู่กับสามีใหม่ละ
ไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วเกลือก็พยายามตามหาจะจะเอาเงินตรงนี้ไงคะ
ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นปมด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่า
ประกอบกับเสพยาเสพติดจนเกิดอาการหลอน
แต่ตอนนี้ตำรวจนำตัวในเกลือส่งพนักงานสอบสวนสพควนขนุนแล้วนะคะ
ดำเนินคดีข้อหาวางเพลิงบุกรุกกักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็เรื่องของการเสพสารเสพติดดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ